การเปิดตัวสโมสรสู้ศึกฟุตบอลไทยลีกครับของหลายทีมในไทยก็
ถึงเวลากันแล้วนะครับในช่วงท้ายก่อนที่ลีกจะเปิดวันที่
ที่มีพลตรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ประธานสโมสรก็ทำการเปิดตัวสู้ศึกนะครับ
ฉายามังกรโล่เงินแล้วก็ชุดแข่งขันใหม่ชุดเย่าสีแดง
ทีมเยือนสีน้ำเงินกับสีขาวครับ นักเตะก็นำโดยมงคลทศกรัยนะครับ
ยืมตัวมาจากทางเชียงรายเช่นเดียวกับนนท์ม่วงงามผู้รักษาประตู
แล้วก็อ่องทูกองหน้าชาวเมียนมาเป้าหมายครับซีซั่นนี้ลุ้นจบ
สิบ อันดับแรกนะครับหลังจากฤดูกาลก่อนเนี่ย
จบอันดับสิบสี่ของตารางนัดแรกของไทยลีกนะครับ
เทโรจะบุกไปเยือนพีทีประจวบทีมน้องใหม่ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ